คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นความประมาทจากคนขับนะฮะ
เหตุการณ์ต่อไปเนี่ยเป็นความประมาทของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
เพราะว่าสายสื่อสารครับคุณผู้ชมครับมันห้อยต่องแต่งแล้วปรากฏว่ามีสองหนุ่มสาวเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มานี่ที่ศรีราชาที่ชลบุรีนะ
แล้วปรากฏว่าอย่างที่เห็นครับมีแผลที่บริเวณลำคอนะฮะส่วนผู้หญิงนั้นอยู่ที่ใบหน้านะฮะที่โดนนะครับ

สักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ใช่นี่เรานี่ขนาดเราเซ็นเซอร์นะคุณเต็นนะครับ
ยังเห็นรอยแผลชัดเจนขนาดนี้นะครับ
เพราะว่าคุณทามอายุ ยี่สิบ ปีนะครับผู้ชายท่านนี้แล้วก็เยาวชนหญิงอายุ สิบสี่ ครับ
ถูกสายสื่อสารห้อยอยู่กลางถนนนะฮะบาดที่คอแล้วก็บาดที่ใบหน้า จนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ผู้ชายเนี่ยเล่าว่าเมื่อคืนครับขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็ผ่านเส้นทางนี้ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาครับ
น้องผู้หญิงก็ซ้อนท้ายมาด้วยนะฮะมาถึงจุดที่เกิดเหตุครับ
โอ้โหมันมันพันกันอีลุงตุงนางมากนะ

มาจัดการกับสายให้เป็นระเบียบนะฮะคือสงสัยตรงนี้แหละว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในหน่วย งานไหนนะนะฮะ แล้วครับอืม อ่าคงต้องไปสืบว่าสายนี้เป็นสายของใคร ใช่ไหมคะ อืม ใช่แล้วมันมีคน เจ็บไงนะฮะมันไม่ใช่ แค่ว่ามาเก็บมาตัดมาจัดระเบียบให้มันดีนะ ต้องดูแลรับผิดชอบด้วยนะมีคน เจ็บทั้งสองคน นะครับ อืม ใช่ อันนี้คือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ รวบมันขึ้นไปข้างบนก่อน อืมค่ะใช่ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเขา จัดการปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอย
ฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทางผู้ได้รับบาดเจ็บหน่อยนะฮะ ประมาณสามสี่ทุ่มอะมันยังไม่มีสายไฟตกลงมาครับพอออกมาอีกทีหนึ่งตอนประมาณเที่ยงคืนกลับมาตอนตีหนึ่งมันมีสายไฟร่วงลงมาครับ แล้วก็เกี่ยวไปถึงนู่นนะสายไฟติดกลับบ้านไปแล้ว โดนที่คอน้องโดนที่หน้าออกมารับผิดชอบหน่อยครับเป็นของใครก็ออกมารับผิดชอบหน่อยครับ ค่ะนี่แหละค่ะ ระดับเดียวกันเลยนะคะคนที่บาดเจ็บทั้งสองคนคือ ครับ